คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของถนนกันหน่อยนะคะถนนก่อสร้างใช้งบประมาณหลักร้อยล้าน
ใช้ไปได้ไม่ถึงสองปีกลายเป็นหลุมไม่ใช่หลุมเล็กนะเหมือนอ่างจากุซี่ใหญ่อะค่ะ

จริงผู้ชายที่อายุทยาไปรีวิวให้ดูดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ

วันนี้เราจะมารีวิวการอาบน้ำบนถนนกัน เรามาดูกันว่าสระน้ำจากุชชี่บนถนนนะ
จะกว้างใหญ่ขนาดไหน ตามมา ถนนมีบ่อจากุชี่ ลง
ว่ายน้ำด้วยจ้ะ พอแล้วกลับบ้านแล้ว

นี่ค่ะ ต้องพยายามหลบหลุม
เดี๋ยวนะทานโทษต้องพยายามหลบหลุมหรือหลบคุณพี่

คือไม่ต้องหลบหลุมแล้วฮะหลบรถเถอะ เออเนี่ยค่ะคุณผู้
คือเอาจริงเขามารีวิวแบบนี้ประชดแหละดูออกเห็นไหมอุ้ยตายแล้วน้ำคือแบบ
ที่ไปเลยติดต่อกับผู้ชายคนนี้ชื่อว่าปรปรัชสุขสุสานอายุสามสิบปีนะคะ
คนที่ออกมารีวิวแบบนี้นี่ค่ะพาเราลงพื้นที่ไปดูนะคะ
สถานที่ถ่ายทำ สถานที่ รีวิว ไม่ค่ะเป็น ผู้ชายนี่แหละคืออยากให้เห็นว่าเออเนี่ยคือแกไม่ได้เป็น สาวสองจริงๆถูกไหม แกล้งอะนะ
ดูสิมันคุ้มค่างบประมาณหรือเปล่าดูนะเอาแต่จริงภาพกลางวันหลุมใหญ่มากนะคะ
ถนนตรงนี้เป็นถนนสายสามศูนย์หนึ่งหนึ่งทางหลวงชนบท
เส้นบ้านพาดเสนาบางไซอายุทยา

ที่ทำลงไปเนี่ยเพราะบ้านอยู่ไม่ไกลจากจุดที่รีวิว

คือเอาจริงตอนแรกเคยถ่ายไหมถ่ายภาพ

ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ไม่มีหน่วยงานไหนแย่แสดูแลเลย
สุดท้ายก็เลยต้องรีวิวแบบนี้คือให้แปลกและแตกต่าง
จะได้เป็นที่สนใจสุดท้ายเราเองก็สนใจเห็นไหม
เรายังเอามาออกข่าวให้เขา เลย อะคุณผู้ ชมฟังเสียงเขาหน่อยค่ะใช่ ฮะ ครับ
วันแรกคือถ่ายคลิปแค่ผิวถนนไปก่อน
พอวันที่สองมาปุ๊บก็ยังไม่ก็ยังเงียบกิบอยู่
ไม่มีใครติดต่อกลับมาอะโอเคพอพอผ่านไปปุ๊บ
ก็เลยทำวันที่สอง อาบน้ำแม่งเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
อย่างน้อยเขาจะได้รู้ว่าเออมันลึกจริงที่คนลงไปนั่งได้
ลงไปนั่งอาบน้ำได้เอาตักเอาขันตักได้

ไม่ได้ว่ามาทำเล่นเพื่อจะให้ใครโดนด่า

ตรงเนี้ยคือมันมีปัญหาจริงนะและตลอดเส้นทางเนี้ยมันไม่ได้
มีแค่ตรงนี้ที่เดียวไหลทางตลอดทางนะครับมันแบะออก แบะออกซ้ายแบะออกขวาทั้งนั้น อืมเข้าใจหัวอกชาวบ้าน ใช่คือคือเขามีคลิปก่อนหน้านี้ออกมารีวิวนี่นี่นี่นี่แต่งชุดเจ้าสาวแบบนี้ด้วยค่ะนี่นี่เห็นไหมเหมือนมารอมารอเจ้าบ่าวหาไม่เจอเจอแต่หลุมเอออะไรประมาณนี้นะ จะมีหลายคลิปเหรอ
ผู้ชมทีนี้เนี่ยที่เรานำเสนอข่าวให้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นความเดือดร้อนนะคะคืออะเราเห็น เรานำเสนอให้นะอันนี้คืออะไรคะมาขายลูกชิ้นปิ้ง ครับ ขาย หรือว่าทำประชด ครับคือเขามาขายลูกชิ้นปิ้งประชดแหละ ดูออก นะคะ คุณผู้ ชมทีนี้เนี่ยเราไปดูข้อมูลแล้วน่าตกใจนะคะสำหรับถนนเส้นนี้ทางหลวงชนบทเส้นนี้นะคะ อ๋อ โหประชด แรงนะ ฮะ
ถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างมากถึง หนึ่งร้อยสาม ล้านบาท
และเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อตอนเดือนสิงหาคมปี สองพันห้า
มาปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไม่ถึง สอง ปีเต็มนะคะ
ถนนก็พังแบบนี้ซะแล้วไม่ได้เริ่มพังนะคะ
พังก่อนหน้านี้แล้วค่ะเคยซ่อมมาแล้วค่ะ
แซมมาแล้วค่ะแต่สุดท้ายก็พังอีกพังซ้ำซากอะค่ะ
ทีนี้การลงเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าจากใจจริงคือ
ช่วยมาแก้ไขหน่อยช่วยมาปรับปรุงหน่อย
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเดือดร้อนไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนเสียชีวิต
ถ้ามอเตอร์ไซค์ตกลงไปผมว่าอันตราย มากกว่ารถใหญ่นะฮะ อันตราย
แล้วรถใหญ่เองก็อาจจะพังต้องซ่อมแซมเสียเงินเสียทองกันไปอีกนะคะ
หลุมซ้ายมือเมื่อกี้นะช่วงล่างได้ทำอะ
โชคพังอะ ค่ะ กระอักเลือดเลยนะ เออนะฮะ